อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจก็คือกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งฮะถือมีดไป
แล้วใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงผู้หญิงที่เขามารอซักผ้าอยู่ที่ร้าน อยู่ที่ชลบุรีนะฮะ
แล้ววงจรปิดจับภาพได้นี่คือหลักฐานสำคัญไปดูฮะ
คุณขวัญคุณผู้ชมครับ คนก่อเหตุเนี่ยคือเขาก่อเหตุช่วงประมาณสักสี่โมงกว่า คุณ
เมื่อวานนี้นะฮะตอนเย็นๆที่ชลบุรี ใช่ครับ มันยังไม่มืดนะคุณคิง
ยังสว่างอยู่แล้วจอดมอเตอร์ไซค์เสร็จเดินเข้ามาที่ร้านยืนอยู่แป๊บหนึ่ง
พอเห็นว่าไม่มีคนปั๊บเขาไปประชิดตัวผู้หญิงชุดขาวที่นั่งรอซักผ้าอยู่ในร้านซักผ้าตรงจุดนี้
แล้วตอนแรกผู้หญิงก็พยายามถามว่าจะเอาอะไรจะเอาเงินเหรอ
เอาเนี่ยเอาเงินเอาเดี๋ยวพี่สแกนให้ มอเตอร์ไซค์พี่อยู่ตรงนั้นนะอย่าทำอะไรพี่เลยอ้อ
เขาอยู่นิ่งสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะใช้มีดจ้วงแทงและในช่วงที่เกิดความรุนแรง
เราเลยต้องขออนุญาตหยุดภาพแต่เสียงกรีดร้องเสียงกรี๊ดของผู้หญิงเนี่ย
ทำให้เราเจ็บปวดไม่แพ้ไปกับเธอเลยครับ หลังจากเธอถูกแทงเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
เธอยังมีสตินะวิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรบอกพ่อจนพ่อเนี่ยตามมาถึง
แล้วเธอก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลส่วนคนก่อเหตุครับมันขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
อุกอาจมากจริงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในตัวเมืองชนบุรีนะฮะ
ตำบลเสม็ดครับคนร้ายเป็นผู้ชายตามที่เราเห็นนี่ออกมาแล้ว
จังหวะที่มันวิ่งหนีไปส่วนผู้หญิงวิ่งไปอีกทางหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือนะฮะ
หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเรียกรถพยาบาลมานี่คือคนเจ็บนะ
คนเจ็บยังมีสติอยู่นะครับคือต้องห้ามเลือดในเบื้องต้น
จังหวะที่จะพาเธอขึ้นรถฉุกเฉินเนี่ยจังหวะนี้ พ่อของเธอมาถึงแล้ว
คุณพ่อเนี่ยยืนรอให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูจังหวะนะ
จะมีจังหวะหนึ่งที่เธอเหมือนกับจับมือให้กำลังใจจากพ่อ
ผู้ชายชุดเทาใส่หมวกปีกสีดำนั่นคือคุณพ่อเธอครับ
นี่นะฮะเธอมีบาดแผลเจ็ดแผลโดนจ้วงแทงกระหน่ำ
ทั้งที่หลังที่คอและบริเวณหัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เชื่อไหมฮะตำรวจในพื้นที่เนี่ยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ตามไปจับตัวล่าคอคนก่อเหตุได้ พิกัดที่เขาไปหลบซ่อนตัวฮะ ค่ะ
อยู่ห่างจากจุดที่เขามาก่อเหตุแทงผู้หญิงเนี่ยประมาณสักห้ากิโลเมตร
นี่คือจังหวะนั้นลองดูหน่อยฮะ
ทิ้งที่ไหน ขยะครับ ตรงไหน

ถามว่าอะไร ผมถาม

เขาบอกไป รู้จักเขา

ไปถามแล้วไปถามเขาทำไม เห็นเขาเศร้าหมองครับ เขาเศร้าหมอง แปลก
ไหมฮะคุณขวัญคุณผู้ชมนี่คือคนก่อเหตุนะ
ตอนก่อเหตุใส่เสื้อสีดำด้านขวา
แล้วตอนที่ไปจับได้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วครับ
ให้การวกไปวนมาไม่รู้จักกับคนเจ็บ
บอกว่าไปถึงแล้วเห็นเขาเศร้าหมอง
แล้วก็เลยไปถามว่าไปงานกุศลด้วยกันไหม
พอเธอปฏิเสธก็เลยแทงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ส่งตัวไปโรงพักครับหลังจากจับตัวได้
ได้คุยกับพ่อคนก่อเหตุ
พ่อบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ ไปที่ภาพของคุณพ่อครับ ค่ะ
พ่อบอกว่าลูกมีอาการป่วยทางจิต
ก่อนหน้านี้ลูกปกติมากไปบวชพระมาแปดพันศาแปดปี
ออกมาศึกเสร็จปั๊บมีอาการเพี้ยน
ชอบคุยคนเดียวนั่งซึมไม่พูดไม่จา

ไม่เคยไปก่อเรื่องรุนแรงที่ไหนเลย

ก็พาไปหาหมอคลินิกจิตเวทสองเดือนก่อน

ได้ยามาลูกก็กินบ้างไม่กินบ้าง

แล้วก็อยากจะฝากคำขอโทษไปถึงครอบครัวคนเจ็บด้วยครับ
เขาก็ไม่มีอะไรนะเขาก็อยู่ปกติของเขาเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละนั่งซึมอยู่อย่างนั้นแหละ ตกใจไหมครับที่อยู่ลูกลูกไปก่อเหตุแบบนี้ ตก ตกใจตกใจมากไม่คิดว่าลูกจะทำ
ไปถามลูกที่ ที่โรงพัก
ลูกไปทำเขาทำไมเขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัว

อ้างว่าป่วยทางจิตแต่พ่อยืนยันว่าลูกไม่ได้ไปเสพยา
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจตามขั้นตอนนะครับ
เบื้องต้นครับเตรียมที่จะพาตัวไป

เบื้องต้นแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีด

ในเบื้องต้นอาการคนเจ็บตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ขอให้เธอแข็งแรงไวๆนะแต่แผลในใจอะ แต่คุณรู้ไหม ว่า
คลิปนี้ที่ออกไปมันทำให้คนเกิดคำถามกันมากมายว่า
พอบทสรุปของมันคือผู้ป่วยจิตเวท
คำถามสำคัญเราจะอยู่กับคนพวกนี้อย่างไร
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบด้วยว่าป่วยจิตจริงหรือเปล่าป่วยหรือเปล่า
อย่างที่พ่อกล่าวอ้างถ้าป่วยจริงต้องรักษาจนกว่าจะหาย
หรือไม่ใกล้ชิดกันขนาด ไหนนะคะ ใช่ครับ